ก่อนที่จะมีหนึ่งรายลงมาดูลาดเหล่า
จากนั้นพักพวกที่อยู่ในรถสี่คน
โดยทยอยลำเลียงอย่างระมัดระวังนะคะ
ใช้เวลาก่อเหตุรวมทั้งสิ้นประมาณ สิบสอง นาทีค่ะ
ซึ่งตลอดเวลาก่อเหตุนะคะกล้องวงจรปิด
ก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดด้วยนะคะ
นายธีรพลพุทธซ้อนอายุ สามสิบห้า ปี
เจ้าของรถจักรยานยนต์คันที่ถูกขโมย
เปิดเผยกับทีมข่าวว่ารถนี้ซื้อมาได้ประมาณ สอง ปี
ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ไม่รวมของแต่ง
ซึ่งหลังเกิดเหตุรอปภอ้างว่านั่งดูโทรทัศน์
โทรศัพท์มือถืออยู่อีกตึกนึงไม่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันนะคะนายธีรพลก็เปิดเผยว่า
เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งมาว่า
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายทั้งหมดแล้ว
ส่วนจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไปนั้น
คนร้ายอ้างว่าขายส่งไปแล้ว
แต่ไม่ซัดทอดค่ะว่าขายต่อให้ใครอย่างไร
หลังจากนี้อาจจะต้องหาทนายหรือว่าเจรจาไฟแนนซ์
ให้ยื่นฟ้องกลุ่มคนร้ายนะคะ
จากตัวเขาไม่ยินดีหากต้องผ่อนต่อกับทรัพย์สินที่หายไปนั่นเองค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภประตูน้ำจุลาลงกรณ์
เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุ สาม ใน ห้า เป็นเยาวชนค่ะ
มีประวัติลักทรัพย์จักรยานยนต์มาก่อนหน้านี้
โดยระหว่างก่อเหตุขโมยบิ๊กไบท์ของนายธีรพลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทั้งสามอยู่ระหว่างการประกันตัว
แล้วก็รอสารเด็กและเยาวชนตัดสินวันที่ สามสิบ พฤษภาคม
ซึ่งต่อมาผลปรากฏว่าทั้งสามค่ะถูกตัดสินจำคุก
โดยเยาวชนกลุ่มนี้หลังจากขโมยจักรยานยนต์ของนายธีรพล
ไปหนึ่งสัปดาห์ก็ยังได้ก่อเหตุขโมยจักรยานยนต์บริเวณใกล้เคียงอีกหนึ่งครั้ง
ส่วนสองคนร้ายที่เหลือนะคะร้อยเวรเจ้าของคดีกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายจับภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ